เชฟร็อกภูริหัสดิน นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ และโค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ
ช่วงที่แล้วก็เผยเคล็ดลับในการออกกำลังกันไปแล้วนะคะ
มาถึงช่วงนี้เป็นเมนูจากเชฟกระทะล่ำของเรา

เมนูชื่อแกงคั่วหอยแมลงผู้สับปะรด
โอ้โห เป๊ะมาก มือด้วย
และส่วนผสมของแกงคั่วหอยแมลงภู่สับปะรดมีดังนี้

และพริกชี้ฟ้าแดงสำหรับตกแต่งค่ะ

เรา เราอันนี้คือแม่ ครับ ชีวิตก็อยู่คนเดียวอยู่แล้ว

จะกลับมาอยู่ด้วย ไม่ไม่ลองดูเชฟ เออ อยู่นี่ ความยุติธรรมผมอยู่ในใจครับ แต่อยู่นู่นนะ ใจก็อยู่กับตัว

นั้น แล้วแต่เชฟ อย่าให้เหยียบกลับมาให้ ถ้างั้น ถ้างั้นคราวนี้เราทำก่อนบ้าง เราทำก่อนบ้างอะเชฟทำไงดีคะ อะ เราจะหั่นสับปะรดก่อนหรือจะหั่นหอยก่อน เริ่มแรก
เชฟ เชฟถามเราเหรอ อ๋อไม่คือเมื่อกี้อาพีทบอกว่าเชฟก่อนอื่นเราทำอะไรเราจะหั่นสับปะรดก่อนหรือหอยก่อนถาม เอานี่ก่อน ใช่ เชฟคุณแม่บอกเอง เอาขนออกจากหอยก่อน ให้เลือกให้เลือก เอาขนออกจากหอยก่อน อะ อะเชฟทำให้ดูหน่อย
อย่าเหยียบกลับมานะอย่าเกินเส้นนะ
เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ เราก็ดึงออกแค่นั้นเอง อ่า
เราต้องเอาเกสรมันออกด้วยไหมหรือเอาแค่ขนอย่างเดียว เอาออกหมดเลยเอาออกหมด
ออกหมดเลย เกสรด้วย เกสร อย่ามาโดนตรงนี้นะ ไม่แม่เนื้อ ใช่ออกหมดเลย
โอเค ใส่ไปเลย ไม่เอา เนื้อติดเหรอ ชิมนะครับ อ๋อ สุกแล้ว สุกแล้วเราลวกเรียบร้อย อันนี้สุกแล้วเหรอ อ่า
เราต้องทำไหม ทำ ลอง อ่าลองดูก็ได้
มีการขโมยตัวนะคะแล้วในที่สุด

การหั่นหอยเนี่ย

ทำไมต้องหั่นอะกินทั้งตัวไม่ได้เหรอ?

มันได้ทั้งเนื้อสับปะรดได้ทั้ง ใช่ อ๋อได้ครบ

มักจะไม่หั่นหอยเนอะ เนาะงั้นเราหา
โอเค เชฟหั่นให้ดูแล้ว เอามาเยอะๆเลยขอไปเออนั่นแหละ ฉันชอบจังเลย อุ้ยตัวนี้ใหญ่
งั้นเราหัน

เชฟหันให้ดูแล้ว
เอามาเยอะเลย

อุ้ยตัวนี้ใหญ่

สับปะรสหันยังไงเชฟต้องทำให้ดูก่อน
สับปะรดก็กะชิ้นให้มันเท่าๆกัน

ไม่ต้องไปคว้านเอาแกนเอาอะไรมันออกนะ ค่ะ

หั่นเป็นอย่างเงี้ย หั่นเป็นเต๋า เราเราต้องเอาแกน ไม่ต้องเอาออกเก็บ สาม แกนเก็บไว้

กินกินด้วยกันใช่ อร่อย อร่อยอร่อยมันกรุบมันไม่แข็งไหมเนาะ แล้วมันจะทำให้สับปะรด

ตอนนี้ต้องบอกว่าเราเตรียมของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหอยแมลงภู่ลวกของเราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว สับปะรดทางเราก็หั่น ใช่
เรียบร้อยแล้ว เราพักเบรกเอาไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาปรุงกลับมาทำกันต่อค่ะ เรียบร้อย โอเคอุ้ยอยาก แม่นี่ไม่มีการรอกันเลยเนาะ หั่นอยู่ ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อย